ท่านผู้ชมครับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ท่านยังตามกันอยู่หรือเปล่า
อืม วันนี้มีความเคลื่อนไหวทางคดีจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าจะนับนิ้วดูเนี่ย
วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดวัน นะสี่เดือนได้แล้วมั้ง นะคดียังไม่มีความคืบหน้านะครับว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะฮะที่ไปเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้าน นะเราก็รอความคืบหน้าทางตำรวจอยู่นี่แหละแต่วันเนี้ยมัน ค่ะ อืม ค่ะ
มีความเคลื่อนไหวสำคัญอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับในช่อง ยูทูบ
ของหมอปลา หมอปลามือปราบสัมภเวสีที่ก็เคยลงพื้นที่บ้านกอก
นะแล้วก็บอกว่าผมเชื่อลุงพลลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
นายชัยพลวิพาว่าไม่ใช่คนร้ายทำร้ายน้องชมพู่แน่
แม้ว่าใครจะสงสัยก็ตามแต่หมอปลาบอกผมเชื่อลุงพล
ได้แชร์คลิปเสียงปริศนาเป็นเสียงนะฮะ
เสียงการพูดคุยของคนสองคน ผู้ชายกับผู้หญิง ค่ะ
ว่ากันว่าคือชาวบ้านในบ้านกกอกนี่แหละ คุยกันเรื่องคดีน้องชมพู่
ลักษณะก็คือคนในบ้านกกอกคุยกัน

เป็นผู้ถูกสงสัยผู้ต้องสงสัย

ที่หมอปลาเขาเอามาลงช่องยูทูปของเขาเนี่ย ค่ะ

เพราะมันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง

พยายามทำให้ลุงพลกลายเป็นผู้ต้องสงสัย

ทำแบบนี้เพื่อจะจับตาดูพฤติกรรม

ที่พอมีคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย

หลังจากพูดไปแล้วคุยไปแล้ว

เป็นคนที่ถูกสงสัยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

เพราะไม่มีพยานหลักฐานที่จะเอาผิดลุงพล

นะ ท่านลองฟังกันแล้วกันนะฮะ ปกติแม่น้อง ถูกกันกับลุงพลมาตลอด สนิทสนมกันไปไหนมาไหนไปด้วยกันแต่เขาไปถูกกันกับนัทกับกับเนี่ย ลุงพลกับ แม่น้องถูก
กันดี ไปไหนก็ไปด้วยกัน
เออ ตามที่แม่บ้านผมไปถาม
ถามแม่ ทำไมถึงสงสัยลุงพล
ค่ะ ตำรวจให้บอกตำรวจให้พูดแกบอกว่า อยากดูพฤติกรรม เอ้า
ฐานอะไร มันเลย คนเลยชอบเลยรักลุงพลมากขึ้นเลย
ทำอะไรไม่ได้ทีนี้ พยานหลักฐานก็ไม่มีประมาณนั้นแหละ
ไปถามเลยว่าทำไมต้อง สง ทำไมต้องสงสัยลุงพลอย่างนี้ใช่ไหมคะ เออไม่ใช่

อืม อ๋อตำรวจให้พู
ตำรวจบอกว่าไว้ให้พูดแล้วจะดูกฤติกรรมใครบางคนอ่ะนะ
ว่าอย่างนี้หรือว่าตำรวจหลอกทั้งหรือหลอกทั้งแม่น้องก็ไม่รู้ โอ้โหหลอกหลอก
เปล่า เพราะว่าคำคำว่าโทษลุงพลเนี่ยนะ

ให้ยิ้มหัวเราะเยาะประมาณนี้หรือเปล่า

ทีนี้ตำรวจให้พูดว่าให้ให้แม่
ให้แม่น้อง บอกบอกว่าให้สงสัยลุงพลปุ๊บเนี่ย
ทีนี้ตำรวจจะมีอะไรก็ได้

แต่ผู้ชายเนี่ยเขาว่านะว่าเป็นคนในบ้านกกอกใช่ไหม
แต่จะมีความสำคัญเกี่ยวกับหลักฐานทางคดีเป็นพยานหลักฐานกับทางตำรวจหรือไม่อย่างไร

แต่หมอปลาเขาเป็นคนเอามาลงในช่องยูทูปของเขา

ว่าเป็นเสียงผมเองเสียงผู้ชายในคลิปนี้

ผู้ใหญ่นิ่มยอมรับเลยบอกกับทีมข่าวของเราว่าตามคลิปเสียงเนี้ยเสียงผู้ชายที่ได้ยินเป็นเสียงผู้ใหญ่นิ่มจริงๆนะคะ

แต่ว่าผู้ใหญ่นิ่มเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.กกตูมเพราะผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าการเอาคลิปเสียงของเขามาปล่อยแบบนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ส่วนคนที่ผู้ใหญ่นิ่มคุยด้วยเป็นผู้หญิงตามคลิปเสียงเมื่อสักครู่ผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าเธอโทรศัพท์มาจากประเทศเยอรมนี

ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้เริ่มโทรหาผู้ใหญ่นิ่มตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนตอนแรกๆก็ถามเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านจากนั้นเริ่มโทรมาบ่อย เบอร์โทรที่ใช้โทรหาผู้ใหญ่นิ่มก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะมีหลายเบอร์ส่วนใหญ่โทรมาเนี่ยจะถามถึงคดีของน้องชมพู่ ครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
แรกๆผู้ใหญ่นิ่มก็ตอบไปตามปกติแต่ผู้หญิงคนนี้ถามเยอะ ถามทำไมถึงสงสัยลุงพลทำไมแม่น้องชมพู่ถึงพูดออกมาว่าสงสัยลุงพลถามเรื่องแบบนี้เยอะแล้วก็ถามถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวของน้องชมพู่ด้วย ผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าบอกตรงๆเลยนะ รำอืม คาญกับคำถามเหล่านี้ ผู้ใหญ่นิ่มมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขามันเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวเขามันเป็นเรื่องทาง ครับ
คดีผู้ใหญ่ก็พยายามจะตัดความรำคาญด้วยการพูดเรื่องต่างๆตามที่ในคลิป ยอมรับว่าเรื่องที่พูดไป ไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้ผู้ใหญ่นิ่มบอกนะคะ เหมือนกับว่าพูดพูดไปอย่างนั้นแหละ ผู้หญิงคนนี้จะได้ไม่ต้องถามอะไรต่อ ส่วนคลิปที่มีการปล่อยออกมาผู้ใหญ่นิ่มบอครับกว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดนะเหมือนกับถูกตัดต่อตัดบางช่วงบางตอนออกไป ผู้ใหญ่นิ่มก็เลยบอกว่าคิดไม่ถึง
พูดเหล่านี้ถูกบันทึกเสียงแล้วถูกเอามาปล่อยจนกลายเป็นประเด็นผู้ใหญ่นิ่มกับภรรยาบอกว่าขอโทษครอบครัวพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วย รวมถึงขอโทษตำรวจด้วยที่มีการพูดพาดพิงตำรวจในลักษณะที่ว่าตำรวจบอกให้พ่อแม่น้องชมพู่สงสัยในตัวลุงพล ยอมรับว่าหลังครับ จากมีการปล่อยคลิปเสียงนี้ออกมาเครียดเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
ยไม่ได้รับอนุญาต คือมีการโทรคุยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผู้ใหญ่ เรื่องโทรคุยกับผู้หญิงคนนี้ก็นานแล้วนะ อาจจะเป็นคลิปตัดต่อหรือว่าคลิปที่ทำให้ผมเสียหายก็ได้ เพราะว่าแกโทรมาบ่อย โทรจิกโทรกวนโทรให้ผมรำคาญเกิดความรำคาญ ต้องตอบคำถามแก แล้วไม่นึกว่าแกจะ เอาคลิปเโทรจิกมัน สียงนี้ไปให้ กับคนที่ลงคลิปเสียงไปถามถามทุกเรื่องแหละ
ถามกลับไปกลับมาถามจี้ผมจำเป็นก็ต้องคุยไปให้มันจบไปนะ แบบคุย ตัดความรำคาญอย่าง
ที่แม่ชมพู่สงสัยลุงพลเพราะตำรวจมาให้สงสัยนี่มันเป็นข้อมูลจากไหนครับ อ๋อนี่ข้อมูล ผมคิดขึ้นมาแล้วก็แก้แก้ไป แก้ข่าว ตอบตอบแก้ความรำคาญให้ ก็คือ
คนนี้ไป ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คือมันไม่ใช่ความจริง แล้วตอนนี้คือยืนยันจะเอาเรื่องถึงที่สุดในคนนี้ เอาครับเอาครับเพราะว่าเป็นความเสียหายของผมด้วย
เสียมากเลยผู้ที่ได้รับผลกระทบก็มีความเสียหาย
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจพ่อแม่น้องหรือว่า ตาชาญคนอยู่บ้าน
นี่ผมก็ต้องได้กลับไปขอโทษเขาผมก็อยากขอกลับขอโทษนะครับ
ผ่านสื่อนะครับ สิ่งที่ ผมได้ พูดไป หรือว่าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะครับ มือตาซ่าน ทาง ตำรวจ
ตอนนี้ผมก็ได้มาแจ้งความแล้วฝากขอโทษลุงชาญด้วย
พ่อแม่น้องด้วยเจ้าที่ตำรวจทุกท่านนะครับเพราะว่าผม
รู้เท่าไม่ถึงการว่าผู้หญิงคนนี้จะมาทำอย่างนี้นะครับ
แค่เขาถามชนะสุขสุขดิบผมก็เป็นคนใจอ่อน
ให้ข้อมูลเขาเป็นบางเรื่องบางอย่างนะครับที่ไม่เป็นจริงนะครับ
ก็กราบขออภัยครับ นี่ค่ะผู้ใหญ่นิ่มกับภรรยานะคะ
หนึ่งคือไปแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยสองคือขอโทษครอบครัวของน้องชมพู่
ทั้งพ่อทั้งแม่และขอโทษตำรวจเดี๋ยวจะไปขอโทษเองแบบกับตัว
ตัวต่อตัวเลยนะอันนี้ขอโทษผ่านสื่อไปก่อน ครับคือถ้าฟังจากผู้ใหญ่นิ่มก็คือ
ก็คุยด้วยแบบตัดรำคาญ เสียงเนี่ยโอ้โห อืมก็ตอบต่อไปอย่างนั้น
ผู้ใหญ่นิ่มถ้าในมุมความหมายของผู้ใหญ่ที่มาแจ้งความขนาดนี้
ผมว่านะผู้ใหญ่นิ่มคงจะมองว่า โอ้ไม่ต้องไปแกะหรอกว่าเป็นเสียงใคร
ค่ะ ใช่ คือมันชัดเลยว่าเสียงผมอะไรประมาณอย่างนี้หรือ เปล่าใช่ไหม
อีกสักทีนะเดี๋ยวฟังนิดนึงก่อนที่จะไปฟังหมอปลาว่าเขาว่าเรื่องนี้

คือที่ให้ฟังตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเราไปคุยกับหมอปลามา
หมอปลาคนที่เอาคลิปนี้ไปลงยูทูป
คือเสียงตรงนี้นะฮะ พอดีเจ้าของเสียงเขาไปแจ้งความนะครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ก็อยู่บ้านที่เพชรบุรีนี่แหละนะครับผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับหมอปลาบอกว่าคลิปเสียงนี้ได้มาจากผู้หวังดี
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคลิปเสียงนั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ระหว่างการสืบสวนคดีน้องชมพู่
แล้วหมอปลาบอกว่าคลิปที่คุยกันเนี่ยนะมันมีสี่ตอนนะคุณเขียนมาสอน

นี่แค่ตอนแรกมีสี่ตอน
หมอปลาบอกว่าคลิปเสียงนี้เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
คดีน้องชมพู่ที่มันอึมครึมมากว่าสี่เดือนแล้ว
แล้วก็จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเสียที
ยืนยันว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อ
และเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อลุงพลที่ถูกมองเป็นผู้ร้ายมาตลอด
ส่วนการที่มีคนไปแจ้งความเอาผิด
หมอปลาบอกว่าอยากจะถามว่าคนที่ไปแจ้งความเอาผิดเนี่ย
แจ้งในฐานะอะไรเสียหายอย่างไร
เพราะเขายังไม่ได้ระบุเลยว่าเสียงนี้เป็นเสียงของใคร
และใครเป็นคนพูดกับใคร
คนไปแจ้งความจะเดือดร้อนทำไมอันนี้หมอปลา
ถามนะฮะ ค่ะ มันเป็นคลิปเสียงซึ่งอาจจะมีผลดี นะกับเจ้าหน้าที่ด้วยไง ซึ่งเราก็มีการเอาไปลงใน ยูทูบ หมอปลา
ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ทั้งหมู่บ้านด้วยในความคิดผม

แล้วก็ไม่ได้บอกว่าบุคคลในเสียงนั้นคือใคร
แต่ผมยืนยันว่าบุคคลในเสียงต้องเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละครับ
ถึงรู้ข้อมูลเชิงลึก
บอกถึงว่าเจ้าหน้าที่ให้โทษลุงพล

ซึ่งผมถ้าผมได้ฟังเต็มคลิปแล้ว
ถ้าผมเป็นลุงพลเนี่ย ผมก็เจ็บใจเลยอะ

ในคลิปแล้วก็ไม่กล่าวโทษใครนี่
หรือคุณเดือดร้อนอะไรอะหรือว่าเป็นคลิปคุณหรือเปล่า

ถ้าคลิปนี้เป็นผลประโยชน์
เพื่อเราปกป้องคนบริสุทธิ์

นะ ผมยอมขึ้นลงขึ้นศาลครับ
เพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์

ใช่ค่ะแต่ไม่ได้มีแค่คลิปเดียวค่ะคุณภาคภูมิ ครับ
เมื่อตอนเย็นมาอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่สองค่ะ

หมอปลาก็ปล่อยคลิปที่สองออกมาโพสต์ทางยูทูปนะคะ

แต่ต้องดูดชื่อบางคนออกเพราะกลัวจะถูกฟ้อง
ก็เป็นเสียงคุยกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายคนเดิมนี่แหละ

เดี๋ยวเราไปฟังเองดีกว่าเนื้อหาเป็นยังไง

ตีหนึ่งถึงให้คำตอบผู้ใหญ่วันนั้น

จะเอาศพน้องไปเผาอ๋อ วันที่สิบแปดน้อง

ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราเราฟังไม่ถนัดเมื่อกี้

ไปปรึกษาผู้ใหญ่ว่าจะเผาดีไหม
เผาศพน้องที่เอามาจากอุบลแล้วใช่ไหมคะ

ว่าเออถ้าจะเผาไปพยานหลักฐาน
อะไรเราก็ยังไม่มีผมว่า จ้ะ

จ้ะ ทรมานไปแล้วเราก็ทรมาน
ทางจะเป็นไรผมว่าลงเข้าไปผ่า
อยู่กรุงเทพเอาที่สิ้นสุดไปเลย
อ๋อ โอเค ดีไหม ถ้าผมไม่

อ๋อ คือตัดสินใจเผาเดี๋ยวนั้นเลย

ตึกกลางเรียบร้อยแล้ว อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อทีนี้พอ

ตีหนึ่งตีหนึ่งสามสิบกว่า

ชายหญิงคู่เดิมตามคลิปแรกนะคะ

แต่เบื้องต้นก็ต้องบอกว่าเป็นแค่บางส่วน
เพราะว่าหมอปลาเขาบอกว่าเขามีสี่คลิป
อันนี้ไงเขาบอกมีสองทับสี่เห็นไหมน่ะ

เหลืออีกสองเดี๋ยวก็ต้องรอฟังนะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ
ว่าเสียงใครเป็นเสียงใครวัตถุประสงค์ในการคุยกันเนี่ยคืออะไรกันแน่นะคะ
ก็ต้องดูที่วัตถุประสงค์ของฝ่ายต่างด้วยนะ

แต่ก็อย่างที่เรายืนยันตลอดแล้วครับสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องรอฟังตำรวจ

ฐานทางนิติวิทยาศาสตร์การสอบสวนสืบสวนต่างๆก็ขึ้นอยู่กับตำรวจทั้งนั้นนะฮะ